สำหรับมหาเทรสมาคมนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กร
อีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญในการที่จะพิจารณาและเป็นผู้เสนอนามว่าที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
วันนี้ครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าโครงสร้างการบริหารงาน
และการทำงานของมหาเถรสมาคม ความรับผิดชอบต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง

หากเปรียบเทียบมหาเทรสมาคมกับการปกครองในทางโลกนะครับ
มหาเทรสมาคมนั่นก็คือคณะรัฐมนตรีของคณะสงฆ์
เพื่อใช้ปกครองคณะสงฆ์ทั้งประเทศให้อยู่ในพระธรรมวินัย
ให้ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาครับ
สำหรับโครงสร้างของมหาเทรสมาคมประกอบไปด้วย หนึ่ง
สมเด็จพระสังฆราชทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการโดยตำแหน่ง สอง.
สมเด็จพระราชาคณะทุกรูป
ทำหน้าที่เป็นกรรมการมหาเทราสมาคม
โดยตำแหน่งจำนวน แปด รูปนะครับ
ซึ่งมาจากมหานิกายสี่รูปและธรรมยุทธ์สี่รูป
พระราชาคณะที่สมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้งเป็นกรรมการไม่เกิน สิบสอง รูป
โดยมาจากมหานิกาย หก รูป และธรรมยุทธ์ หก รูป
โดยคัดจากธรรมเนียมปฏิบัติของทั้งสองนิกายเท่ากัน
เพื่อเสนอชื่อให้กับสมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้คัดเลือกพระราชาคณะทั้ง สิบสอง รูป
โดยอำนาจของพระองค์เอง
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ทำหน้าที่เป็นเลขาธิการมหาเทรสมาคม
และ ห้า สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทำหน้าที่เป็นสำนักเลขาธิการครับ
โดยหากมีวาระประชุมของมหาเถรสมาคมเพื่อรับรองในบางประเด็น
กรรมการมหาเถรสมาคมจะต้องเห็นชอบพร้อมกันทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูป
เช่น เรื่องการเสนอนามว่าที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ
ที่กรรมการมหาเทรสมาคมจะต้องเห็นชอบพร้อมกัน
จึงจะสามารถดำเนินตามขั้นตอนในการเสนอนามเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไป
โดยอำนาจหน้าที่ของมหาเถรสมาคมนั้นนะครับเป็นไปตามบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ปี สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง ปี สองพันห้า
คือปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยดีงาม
ปกครองและกำหนดการบรรพชาสามเณร ควบคุมและส่งเสริมการศาสนศึกษา
เผยแผ่และรักษาหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา
ซึ่งหน้าที่ทั้งหมดนี้ครับจะมาจากมหาเทรสมาคม
ที่ได้รับการบัญชาการจากสมเด็จพระสังฆราชโดยตรงนั่นเองครับ